ใครคือคนฆ่าผู้หญิงคนนี้

ไปเจอสภาพภรรยาอยู่ตรงร่องเหมือนกับร่องน้ำ
ตรงนั้นมันก็เป็นโครนมีต้นกล้วยค่ะ
ทับร่างอยู่แล้วสภาพหน้าเนี่ย

คำถามคือใครคือคนทำ
เรื่องนี้ตำรวจก็ต้องค่อยแกะรอยนะคะ
จากที่เจอศพของนางสาวนันทวันจโป

ต้นกล้วยเนี่ยทับร่างเอาไว้เหมือนกับจะเอาต้นกล้วย
มาบังศพมาอำพลางศพหรือเปล่าทีนี้ ร่องน้ำตรง
นี้ค่ะมันอยู่บนดอยในพื้นที่หมู่สิบที่
มันอยู่ไกลจากชุมชนมาสักประมาณ ห้าถึงหก โลค่ะ
ตำรวจสภฝางเนี่ยเข้าไปตรวจสอบตั้งแต่เมื่อเย็นวันที่สามสิบที่ผ่านมาแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็นำศพของนางสาวนันทวันเนี่ยนะคะไปที่โรงพยาบาลแม่อายจะไปชนะสูตร
ปรากฏว่าที่ใบหน้าฝั่งซ้ายมันมีรอยเหมือนโดนของแข็งกระแทก
แล้วก็มีเลือดออกที่หูฝั่งขวาด้วย
ทีนี้ต้องกลับมาถามสามีของนางสาวนันทวันก่อน
สามีคนปัจจุบันเนี่ยชื่อว่านายอาหลู่ผาอายุห้าสิบห้าปี
เขาบอกว่าผมเนี่ยแหละเป็นคนเจอศพภรรยาผมคนแรกเลยนะ
จริงตอนสิบโมงผมยังนั่งกินข้าวอยู่กับเมียผมที่บ้านอยู่เลย
แล้วหลังจากนั้นผมก็พาลูกชายผมเก้าเดือนลูกสาวสามขวบ
ก็ไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านอะ
สักชั่วโมงหนึ่งไปตอนสิบโมงนะคุณผู้ชม
กลับมาบ้านอีกทีสิบเอ็ดโมงอ้าวเมียหายไปไหนอะ
เอาหายไปนานผิดปกติก็ตามหาตามหา
ที่พื้นมันมีรอยลากเหมือนกับลากอะไรบางอย่างจากล้าวหมูน่ะ
ผมก็เฮ้ยไม่แน่ใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไปบอกหลานชายหลานมาช่วยตามหาหน่อย
ทีนี้ ตอนที่ตำรวจเนี่ยนะ คือเขามีการตรวจสอบ
เขาบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ย จากการสอบถามเนี่ย
เอ๊ะมีคนที่มีท่าทีพิรุษ ชื่อว่านายจักริด ใช่ฮะ
ก็เลยเอาตัวไปตรวจหาสารเสพติดค่ะ
ทีนี้เอาฉี่ม่วงก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดนะคะ

คือนายจักริตคนนี้ก็เป็นคนในพื้นที่นี่แหละฮะ
คือนอกจากมีท่าทีพิรุธแล้วยังตรวจปัสสาวะและพบยาเสพติดด้วย
แต่ทีนี้นายจักริดจะมีส่วน ในการที่จะ ฆ่าหรืออะไรหรือเปล่า

ใช่เพราะว่าเอาจริงนะตำรวจพยายามสอบปากคำพยานไปหกเจ็ดปากแล้ว
ก็ใครที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ใครที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องก็สอบทั้งหมดเลย
อีกคนนึงที่ตำรวจสอบปากคำเหมือนกันก็คือลูกของนางสาวนันทวันเนี่ยแหละค่ะ
ให้ข้อมูลแบบนี้แม่เนี่ยเป็นคนที่อำเภอชัยประการนะ
แล้วแม่แต่งงานครั้งแรกกับพ่อของผมตอนนั้นน่ะก็มีลูกด้วยกันสามคน
แต่ว่าแม่น่ะเลิกรากับพ่อของผมไปแล้ว
แล้วหลังจากนั้นแม่ก็มาแต่งงานกับสามีคนที่สองแต่งครั้งที่สองมีลูกอีกคนนึง
แต่ว่าปัจจุบันนี้แม่น่ะแต่งงานกับสามีคนปัจจุบันคนที่สามเนี่ยชื่อว่านายอาหลู่ผา
ก็มีลูกด้วยกันสองคนคือเก้าเดือนกับสามขวบนี่แหละค่ะ
ทีนี้ลูกชายบอกนะบอกว่าไม่กี่วันผมโทรคุยกับแม่นะ
แม่บอกผมว่าทะเลาะกับคนกลุ่มนึงแล้วเรื่องที่ทะเลาะเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องที่ดินหลายสิบไร่ของพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงก็หมายถึงนายอาหลู่ผาเนี่ยแหละค่ะ
คือเขาเหมือนกับว่าพัฒนาที่ดินเลี้ยงสัตว์ทำพืชทำทำทำพืชสวนอะไรพวกนี้พืชสวนพืชไร่อะ
แล้วที่ดินตรงนี้มันมีมูลค่าไงคนก็เลยต้องการ
แล้วหลังจากแม่มาบ้านที่ชัยปราการไม่กี่วัน
ลูกบอกว่าแม่ผมก็โดนฆ่า แล้วตำรวจมาค้นบ้านนะ ครับ
เจอปืนเถื่อนก็เลยจับพ่อเลี้ยงไปดำเนินคดี
ทีนี้ผมไม่เชื่อหรอกว่าพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงก็คือสามีคนปัจจุบันของแม่
จะเป็นคนฆ่าแม่เพราะว่าจริงแล้วเขาเป็นคนใจดี
เขาดูแลแม่มาตลอดเลยอันนี้คือสิ่งที่ลูกชายบอกนะคะ
แล้วความคืบหน้าเรื่องนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกพยานแวดล้อม
ที่เกี่ยวข้องกับผู้ตายทั้งหมดมาสอบปากคำหาเบาะแสนะ
แล้วทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่บอกด้วยนะคะ

เดี๋ยวจะต้องไปดูพวก ร่องรอยทางนิติวิทยาศาสตร์พวกดีเอ็นโอ ดีเอ็นเอต่างๆเนี่ย
แล้วก็จะสอบปากคำพยานแวดล้อมหาความเชื่อมโยง
แต่อย่างหนึ่งตำรวจตั้งข้อสงสัยไว้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับคนใกล้ชิดไหม
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งนะคะ
ส่วนที่บอกว่ามีความขัดแย้งเรื่องที่ดินหรือเปล่า
ตำรวจบอกแบบนี้ไอ้ที่ดินตรงนั้นน่ะมันไม่มีโฉนด
ดังนั้นพอมันไม่มีโฉนดมันไม่น่าจะเป็นเหตุจูงใจ